บันเทิง บันเทิง
ไทยรัฐ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการบันเทิงไทยรัฐนะคะ
วันนี้วันศุกร์แล้วดีใจสบายใจนะคะอยู่กันกับพี่แจ๊กกะรีนและดิฉันเชอรี่ค่ะ

ถูกต้องค่ะเบลล่าก็มานะคะแน็กชาลีก็มีค่ะรวมไปถึงข่าวนี้เลยค่ะ
หมายด่วนค่ะหมายด่วนวันนี้ค่ะเที่ยงตรงนะคะเสียโป้โอ้โหเป็นข่าวรายวันนะคะ
กับภรรยาค่ะคุณแม่นะคะรวมถึงคุณอีฟเนี่ยค่ะจะไปปอทค่ะเพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ
เปิดธุรกิจไปเปิดครีมมีคนทำเพจนะคะแล้วก็ปลอมมาคุณผู้ชม
ก็คือไปหลอกลวงประชาชนให้โอนตังไปแล้ว ปลอมในปลอมอีกทีนะคะ อ้าว
ก็บ่ายวันเที่ยงเนี่ยคุณผู้ชมค่ะเนี่ยค่ะเขาก็จะไปที่ปทค่ะ
ก็ไปร้องทุกข์กันนิดนึงค่ะเดี๋ยวบันเทิงไทยรัฐเกาะติดแล้วก็เอาข่าวมาฝากแน่นอนค่ะ
อีกหนึ่งเรื่องที่เป็นกระแสนะคะสองสามวันได้นะคะกับการเล่นมุกเหยียดเพศนะคะ
ของดีเจผ้ากุ้งจริงสนิทนะคะพี่ผ้ากุ้งแต่ว่าก็ต้องยอมรับว่าโมเมนต์เนี่ย
จังหวะมันแบบไม่ได้จริงนะคะจากที่ฟ้าเหลืองที่เมืองทองที่เล่นกับน้องโยชินะคะ
มาถึงวันถัดมาไม่จบสูตรผมเหลืองดีไหมคือมันยังเหลืองอยู่นะคะ
แต่ว่าในประโยคที่ดีเจป้ากุ้งพูดเขาบอกว่าไอ้พวกมุกเอ่อเก็บสบู่เนี่ยไอ้ฟ้าเหลืองเนี่ย
ถ้าลองไปเล่นกับพวกดีเจนุ้ยไอ้ปิงปองอ้วน
รัศมีแขอีกเออมันจะเป็นยังไงมันก็ไม่เป็นอะไร
กลายเป็นว่าเหยียดในเหยียดอะเธอเข้าใจไหมว่าแบ่งแบบว่า
สาวประเภทสองสวยกับไม่สวยไปอีก
ไม่จบค่ะนะคะมันร้อนลนร้อนใจค่ะ
คุณผ้ากุ้งค่ะเมื่อวานนี้อัดคลิปความยาวห้านาทีค่ะ
ขอโทษยาวเหยียดไปเลย เราเอาบางส่วนบางตอนมาให้ฟังกันนะคะแล้วเขาก็สำนึกผิดแล้วคุณผู้ชมค่ะอะไปฟังเลยค่ะ ค่ะ
ผมขอโทษนะฮะ คลิปนี้ที่ผมตั้งใจอัดขึ้นมานะครับ อันดับแรกเลยนะฮะ คือผมอยากจะมาขอโทษน้องโยชิอีกครั้งหนึ่งนะครับ อย่างเป็นทางการอย่างเป็นรูปธรรมนะครับ
ขอโทษอีกครั้งนะฮะ ขอโทษครับ ผมผมยอมรับสิ่งผิดนี้คนเดียวนะฮะ ทุกวันนี้เรื่องเพศสภาพเรื่องของเพศที่สามอะไรต่างๆ มุกบางอย่างมันไม่สมควรจะเล่น ผมขอขีดเส้นใต้ตรงนี้เลยนะครับ
พี่แจ๊คอันนี้ถามตรงๆนะถ้ามีคนมาล้อมาล้อเลียนพี่แจ๊คอะไรแบบนี้บอกฟ้าเหลืองที่เมืองทองบ้างล่ะมนรักฟักทองบดอะไรอย่างเงี้ยอะไรเหลืองๆว่าไปพี่แจ๊ค จริง
ใจเย็นพี่เดี๋ยวก็ผ่านไปสู้เว้ย
ปรากฏคนก็เข้าไปด่าคุณเป๊กเปรมอีกนะคะ
ซึ่งคุณเป๊กบอกว่าจริงไม่ทราบว่ามันเกิดเรื่องอะไร
ตอนที่คอมเมนต์แต่ให้กำลังใจเพื่อนเฉยๆค่ะ อืม

เราก็แล้วแต่ใจเราจริงใจเราแค่
เราส่งพลังให้เขาเล็กน้อยจากเพื่อนคนหนึ่ง
นั้นผมก็รู้สึกว่าเฮ้ยผมได้ทำอะไรแล้วนะ
คือจะผิดก็ ก็ผิดก็ได้

นะคะก็ขอให้เป็นบทเรียนละกันนะคะ